ใครที่มักจะจมูกตันบ่อยๆคุณผู้ชมมาแล้วเอาน้ำเกลือเนี่ยล้างจมูกโดยใช้การผสมน้ำเกลือเองต้องระวังหน่อยนะมันอาจจะเสี่ยงติดเชื้อเอานะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งช็อปดีมีคืนอะสายช็อปต้องรีบกันหน่อยนะ เพราะว่ามันใกล้จะสิ้นสุดโครงการนี้แล้วติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องโครงการช็อปดีมีคืนสำหรับคนที่ต้องการจะนำยอดการใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการไปลดหย่อนภาษีเงินได้ในปีภาษี สองพันห้าร้อย
รีบหน่อยนะคุณผู้ชมฮะโค้งสุดท้ายแล้วต้องใช้สิทธิ์ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ และอย่าลืมขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ ซึ่งใช้ได้ทั้งแบบกระดาษและแบบอิเล็กทรอนิกส์จากผู้ขายนะครับ เพื่อจะนำไปประกอบการหักลดหย่อนภาษีที่จะยื่นต้นปีหน้าปี หกเจ็ด
โดยลดหย่อนได้ตามจริงไม่เกิน สี่หมื่น บาท โดย สามหมื่น บาทแรกเนี่ยใช้ได้ทั้งใบกำกับภาษีแบบกระดาษและแบบอิเล็กทรอนิกส์ แต่ หนึ่งหมื่น บาทหลังครับใช้ได้เฉพาะใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ ก็คาดว่าโครงการนี้ช็อปดีมีคืนจะกระตุ้นการใช้จ่ายในระบบกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทเลยนะครับ
เรื่องนี้อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับโพสต์ว่า
ทำได้โดยใช้เกลือแกงสะอาดหนึ่งช้อนชา
เขย่าผสมกันแล้วใช้ไซริงดูดน้ำเกลือมาฉีดล้างจมูกช้า
แต่มีคำเตือนว่าถ้าเป็นเคส
คนที่ต้องระวังการติดเชื้อซ้ำในโพรงจมูก
ควรจะใช้น้ำเกลือปราศจากเชื้อทางการแพทย์ครับ
เป็นโซเดียมคลอราย ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่บรรจุขวดขายจะดีกว่า
เพื่อความปลอดภัยอันนี้คุณหมอเจษฎาเขามาเตือนกันนะครับ
ย้ำว่าการจะล้างจมูกเองเนี่ยได้นะ
แต่ปริมาณต้องเหมาะสมแล้วก็ระวังติดเชื้อด้วยนะครับ
เรื่องนี้เกี่ยวกับสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ของประเทศเราครับ
ซึ่งในอีก หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยจะมีสัดส่วนประชากรสูงอายุ
มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ
และเข้าเป็นสังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอด
มีประชากรสูงอายุมากกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อย
ดังนั้นครับคุณผู้ชมกระทรวงการคลังจึงพิจารณามาตรการด้านภาษี
เพื่อช่วยสนับสนุนให้องค์กรและภาคเอกชนได้จ้างงานผู้สูงอายุมากขึ้น
ในฐานะผู้มีประสบการณ์มาก่อนอาจจะเป็นผู้สอนงานครับ
แล้วก็อาจจะพิจารณาขยายอายุเกษียณเป็น หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ปีครับ